เหตุการณ์ที่สพเมืองนนทบุรีนะครับทุกผู้ชมครับวันนี้เนี่ย
เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาทางนี่ฮะคุณปอ เพื่อนของ ค่ะ
คุณแตงโมนะครับที่เป็นเจ้าของเรือสปีดโบ๊ทแล้วก็
คุณโรเบิร์ต หนึ่งในห้าที่อยู่บนเรือนะครับ แล้วก็มี ค่ะ
คุณกติกผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโมด้วย วันนี้บอก
ว่าต้องการ กราบขอขมา คุณแม่ของคุณแตงโมแล้วก็พี่ชาย
คุณตังโม ซึ่งคุณแม่ก็ ยอมรับให้ปอและโรเบิร์ตมอบพวง
อยากให้คุณผู้ชมดูตั้งแต่ต้นอีกรอบหนึ่งนะคะ
เพราะช่วงจังหวะที่กระติก ผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโม กราบ ครับ อืม
ขอขมาคุณแม่ มีจังหวะที่คุณแม่ดันตัวออกนิดนึง
และคืนพวงมาลัยให้กับคุณกระติก
และแม่บอกเลยว่าแม่ขอถามคุณกระติกหน่อย
และแต่ละคำถามนะคุณผู้ชม
ทำไมกระติกไม่ติดต่อแม่เลยวันนี้วันที่สี่แล้ว
ทำไมกระติกไม่ร้องไห้เลย ครับ
และทำไมคุณกระติกเป็นผู้จัดการส่วนตัวแบบไหน
ทำไมไม่ดูแลคุณโมตอนอยู่บนเรือ

โอ้โหหลาย คำถาม ที่อยากให้ คุณผู้ชม ได้ฟังเต็มๆอะวัน นี้วันที่ สี่ แล้ว
หนูไม่เคยติดต่อ คุณแม่ เลย ว่าน้อง โมตก น้ำ เพราะเห คือตอนที่ที่คุณปอคน แรกเนี่ย เข้าไป กราบแล้วบอก ขอเป็นลูกชายคนเลยนะค่ะ

คุณโรเบิร์ต คุณแม่ก็ ถามเคยรู้จัก แตงโมไหมมีปัญหาอะไรคะ ถูก ต้องแล้วค
คุณโรเบิร์ตบอกไม่ไม่เคยรู้จักมาเพิ่งเจอกันนี่แหละ

คุณแม่รับคำขอขมาจากทั้งคู่นะคะ
แต่ของกติกคุณแม่บอกเลยว่าแม่ยังไม่รับพวงมาลัยนะ

ดันตัวออกนิดนึงใช่ไหมคุณเขียนมาสอนตอน

สุดท้ายเนี่ยใจความสำคัญถามไปถามมากติกเขาก็ตอบไปตอบมานะ

สุดท้ายคุณแม่บอกว่าเอาเป็นว่าอย่างนี้
แม่ยังไม่ให้อภัยกติกก็แล้วกัน

ให้อภัยพี่ปอนะคะ
แล้วก็พี่พี่เบิร์ต
แต่กติกคุณแม่ยังไม่ให้อภัย
จนกว่าคดีนี้จะสิ้นสุด
จนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าเขาไม่ได้มีความผิด

สิ่งที่สำคัญคือ คุณแม่ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านเลยที่มาทำข่าวคุณแม่ตั้งแต่เริ่ม
ที่คุณแม่มาโรงพักครั้งแรก แล้วก็สุภาพเรียบร้อย
โทรไปหาคุณแม่ก็ทุกคนน่ารักหมดให้เกียรติคุณแม่
แล้วคุณแม่ก็ให้เกียรติพวกคุณทุกคนด้วย คุณแม่ขอบคุณมากเลยค่ะ
แล้วก็ข่าวที่เอาไปไปลงนี่ก็เร็วมากที่ตอนนี้เดี๋ยวข่าวออกแล้ว
ออกทีวีแล้ว คือขอบคุณมากๆเลยที่ช่วยเผยแพร่
สิ่งนี้ซึ่งเราก็ยังไม่ทราบว่ามันเป็นความผิดแค่ไหนนะคะ
แต่มันเป็นความผิดอยู่แล้วล่ะ เรายังไม่ทราบว่าแค่ไหน
เราก็ต้องรอท่านตำรวจแล้วเราก็ต้องคุณแม่ก็ขอขอขอบคุณทุกท่าน
คุณแม่จะถามกติกเองค่ะ

คุณแม่คุณแม่ยังยังไม่ได้รับพวงมาลัยของน้องกติก
คุณแม่ขอถามก่อนว่า วันนี้วันที่สี่แล้ว
หนูไม่เคยติดต่อคุณแม่เลยว่าน้องโมตกน้ำ
เพราะเหตุใด เป็นมีปัญหาอะไรคะปิดบังอะไรไว้
ลูกคุณแม่หนูรู้ว่าคุณแม่รักลูกแค่ไหน
แล้วลูกก็รักคุณแม่เมื่อพ่อเขาไม่อยู่เนี่ย
เขาก็รักคุณแม่มากแล้วแล้วหนูมีปัญหาอะไรถึงไม่บอกคุณแม่
ว่าลูกแม่ตกน้ำอะ หนูตอบตอบคุณแม่สิ
หนูขอโทษจริงหนูตั้งสติไม่ได้
หนูยอมรับอันนี้ หนูหนูสติแตกมาก
หนูหนูเสียใจค่ะกับการจากไปของโม

อาจารย์ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอาจารย์ไม่เกี่ยวกับคุณแม่เลย
เราเนี่ย เห็นกันมาตลอดเพราะหนูเป็นผู้จัดการแตงโมถูกไหมคะ
แต่ทำไมแล้วทำไมถึงพูดว่าไม่บอกคุณแม่เพราะว่าคุณแม่ไม่ใช่นักดำน้ำ
พูดใส่ไมค์ได้ไหมคะ เป็นคนสื่อสารไม่เก่งอะคุณแม่ พี่กติกพูดใส่ไมค์หน่อยนะคะ หนูสื่อสารไม่เก่ง แม่ก็รู้ว่าหนูเป็นสื่อสารไม่ได้จริงๆ
แล้วณตอนนั้นหนูสติแตกกับแม่ หนูไม่รู้จะคุยกับแม่ยังไง ไม่รู้จะเริ่มยังไง
หนูเสียใจหนูยอมรับหนูยอมให้แม่ว่าหนูอะ แต่หนูเสียใจจริงๆ
ตอนนี้เนี่ยนะคะ มี ท่านสื่อมวลชนเยอะแยะเลย แล้วก็มีคุณต่อ ทนาย
กระติกยังไม่ไม่คุณแม่ไม่เห็นกระติกร้องไห้สักครั้งเดียวเลย
จริงกระติกเนี่ยต้องร้องไห้ฟูมฟายด้วยซ้ำ
เราเป็นมนุษย์นะหนูขออธิบายนะ การแสดงออกต่างกันนะแม่
หนูอยู่คนเดียวอะหนูร้องไห้ฟูมฟายได้ แต่หนูอยู่ต่อหน้าคนอื่นอย่างเงี้ย
หนูหนูทำไม่ได้หนูพูดจริงๆหนูเสียใจ

นั้นคุณปอแม่คุณแม่แม่ต้องเข้าใจหนูด้วยนะว่าหนูเป็นคนแบบนี้
หนูอธิบายไปแล้ว ถ้าหนูอ่อนโยนกว่านี้ มันก็คงจะดีกว่านี้ใช่ไหมแม่

ค่ะคุณแม่คิดว่าพูดตรงนะ ปิดบังอะไรไว้หรือเปล่า
ปิดบังคุณแม่ไว้หรือเปล่า หนูไม่ได้ปิดบังอะไรคุณแม่

คุณแม่คุณแม่คุยกับตำรวจนะคะหนูให้ปากคำกับตำรวจไปหมดแล้ว
วันหนึ่งความจริงกระจ่างคุณแม่จะรู้เอง
วันนี้หนูตอบอะไรให้ไม่ได้หนูพูดได้แต่ว่าหนูไม่มีอะไรปิดบังคุณแม่เลย
หนูอยากให้โมตื่นมานะแล้วก็มาอธิบายกับแม่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่โมเขาไม่ตื่นมาแล้ว ทุกวันหนูนอนคิดถึงโม เอ้ย ตื่นมาช่วย
หนูหนูอธิบายสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเรือ

เล่าเหตุเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะสักนิดนึง
เลยหนูชวนโมไปลงเรือแค่นั้นเองแล้วโมเขาเดินไปฉี่อะ
โดยที่เขาไม่ได้บอกหนูด้วยซ้ำหนูรู้อีกทีคือเขาตกไปแล้ว
อันนี้คือสั้นๆแล้วก็ได้ใจความเลยแม่
ทำไมหนูถึงรู้สึกว่าแบบสังคมลงโทษหนูขนาดนี้
หนูชวนเพื่อนไปนั่งเรือคิดถึงเขาแบบในแง่ดี
เฮ้ยไปนั่งเรือดีดีสวยสวยแต่มันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน

หนูพูดก็เหมือนหนูแบบเนี่ยมานั่งอธิบายแก้ตัว
แต่มันคือเรื่องจริงเรื่องจริงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วแม่
มันไม่มีจริงกว่านี้อีกแล้วให้หนูเล่าเป็นพันครั้ง

หนูไม่ได้ดูแลน้องโมในฐานะผู้จัดการใช่ไหม
คุณรู้ไหมว่าการเป็นผู้จัดการดาราที่ดังเนี่ยเขาดูแลกันยังไง

คุณไม่ได้ดูแลว่าน้องโมจะไปปวดปัสสาวะจะไปฉี่ตรงไหน
แม่เขาไม่ได้บอกใคร ในเรือก็มีคุณแม่ก็
แม่เขาไม่ได้บอกใครเลย
ตามคำให้การคือเขาไม่ได้บอกใครเลยทุกคนเป็นพยานให้ได้

เพราะว่าหนูก็ยืนใกล้ปอกับพี่เบิร์ต
เขาไปตอนไหนเรายังไม่รู้เรื่องกันเลยแม่
รู้อีกทีคือได้ยินเสียงข้างหลังตะโกนมาว่าเอ้ยอีโมตกน้ำ
หนูให้หนูอธิบายกี่ทีหนูก็พูดได้แค่นี้เพราะหนูรู้แค่นี้จริงๆแม่

หนูดูวิวอะแม่ คือในใจหนูนะ หนูมีสองสองหมวกเนาะ

สองคือผู้จัดการวันนั้นเราไปเที่ยวกันเราไม่ได้ทำงาน
ถ้าวันนั้นเป็นการทำงานเราจะดูแลนักแสดงอย่างดี
โอเคไปตรงไหนเอาอะไรคุยกับทีมงาน
นี่แหละฮะคุณแม่ถามหลายคำถามแล้วก็สรุปสุดท้ายเป็นว่า
คุณแม่บอกว่ายังไม่ให้อภัยกระติกก็แล้วกัน ค่ะ
รอให้คดีเนี่ยสิ้นสุดก่อน
ส่วนโรเบิร์ตกับปอคุณแม่บอกไม่มีปัญหาตรงนั้น
และโอ้โหทุกคำถามจากปากคุณแม่ของคุณแตงโม
เป็นคำถามที่เชื่อว่าคุณผู้ชมก็อยากฟังคำตอบจากคุณกระติก
และสิ่งที่คุณกระติกตอบมา บอกว่าสติแตก
บอกว่าเป็นคนแบบนี้สื่อสารไม่เก่ง
บอกว่าคุณแม่ต้องเข้าใจกระติกด้วยกระติกเป็นคนแบบนี้
วันนั้นที่ไปบนเรือเนี่ยไปเที่ยวไปพักผ่อนในฐานะเพื่อน
ในฐานะผู้จัดการอะไรประมาณอย่างนี้
และไม่สามารถร้องไห้ต่อหน้าคนอื่นได้ไปแอบร้องไห้อยู่คนเดียว

เดี๋ยวยังไงเนี่ยเราจะสรุปแล้วก็ให้ฟังอีกครั้งกันแล้วกันนะฮะ
เดี๋ยวหลังสองทุ่มท่านอยู่กับเราจนจบรายงานนะครับ
ไทยรัฐนิวโชว์วันนี้โอ้โหประเด็นหลากหลายเยอะเหลือเกิน
คุณปอเองเขาก็ชี้แจงเมื่อสักครู่

ใช่ค่ะแล้วก็ต้องตามความคืบหน้าทางคดีหลายอย่าง
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยากให้ดูภาพนี้